รุณสวัสดิ์นะคะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อน
ร้อนหนาวกันแล้วค่ะสุดสัปดาห์นี้คาดว่าจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ปัจจัยหลักหลักนะคะช่วงนี้ก็ต้องเตรียมใจกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่าทางตอนบนของประเทศไทยคือเหนืออีสานเนี่ยจะมีร่องฝนพาดผ่าน
และจะพาดผ่านตอนกลางด้วยดังนั้นภาคกลางเองก็จะได้รับอิทธิพลค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะก็จะมีปัจจัยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดขึ้นมามีกำลังแรงมากขึ้น
ลมใต้หอบความชื้นขึ้นไปด้านบนมีร่องฝนพาดผ่านมา
ดังนั้นแต่ละพื้นที่จะมีฝนตกอย่างไรกันบ้างหรือต้องคาดการณ์เตรียมพร้อมอะไรกันบ้าง
ดูข้อมูลคาดการณ์นี้กันได้เลยนะคะ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมและระมัดระวังก็คือ
อันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา รวมถึงต้องซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนสัตว์เลี้ยงอย่าปล่อยให้สัตว์นั้นอยู่ในที่ชื้นแฉะด้วยค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกโดยเฉพาะเกษตรกรนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมเสี่ยงเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง
ให้ทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรด้วย
และระมัดระวังโรคพืชเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ
ส่วนพื้นที่ที่มีฝนในท้องทะเลเนี่ยก็จะมีคลื่นสูงสองเมตรด้วย
ดังนั้นจะไปท่องเที่ยวหรือออกเรือภาคตะวันออกระมัดระวังเช่นกันนะคะ
สำหรับภาคใต้อันตรายจากฝนตกหนักก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง
เกษตรกรระวังโรคจากเชื้อราค่ะให้เปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนหลังฝนตกด้วย
ส่วนคลื่นในทะเลจะมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
ส่วนพื้นที่ในเมืองหรือพื้นที่รุ่มต่ำก็เตรียมกระสอบทรายเอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะบางทีน้ำมันไหลบ่ามาหรือว่าเป็นน้ำสะสมท่วมขังก็แล้วแต่
อาจจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้
ระยะนี้ทำใจหน่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์
เพราะว่ายังคงมีฝนตกหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ดิฉันเตรียมตัวไปตั้งกระสอบทรายกันน้ำเข้าบ้านก่อนนะคะ